มีเรื่องราวของคนต้นแบบในเรื่องของความเสียสละอีกท่านหนึ่งที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ
เป็นชายวัยหกสิบปีอยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
ที่ลงมือทำประโยชน์ให้กับสังคมเล็กของตัวเองด้วยความเสียสละยึดมั่น
ตามคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้าติดตามจากรายงานครับ
สุขสรรค์แสงสว่าง ชาวตำบลเมืองคง อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา
ชาวบ้านในระแวกนี้รู้จักดีในนามของชายผู้เต็มเปี่ยมด้วยจิตสาธารณะ

ปีมาแล้วที่กิจวัตรประจำวันของสุขสรรค์ล้วนแต่เป็นงานเพื่อส่วนรวม
คิดถึงผลลัพธ์ที่ได้สู่ประชาชนทั่วไปไม่ได้หวังผลเพื่อตัวเอง

จากความตั้งใจของสุขสรรค์แสดงออกถึงความจงรักภักดี
มีพระบรมชายาลักษณ์พร้อมป้ายข้อความซึ่งเขียนด้วยตัวเอง
แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่มีต่อประสบกรณิกรไทย
เราจะเขียนโครงการให้ชาวบ้านเขารู้ว่านี่คือในหลวง
พอเขาอ่านปั๊บเขาก็รู้เลยว่าเป็นความดีของในหลวง
ในหลวงท่านทรงสั่งสอนประชาชนให้ทำแต่ความดี
ในหลวงน่ะ ความดีของในหลวงนี่ทำตามไปเรื่อยๆ

เราเขียนป้ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าต้องการให้เขารู้ว่า
โครงการอีสานเขียวภาคอีสานก็มี
นั่นแหละ เราจึงตอบแทนในหลวงด้วยการทำความดี
ใครต่อใครบอกว่าขอให้เสียสละส่วนตัวเพื่อส่วนรวม
อันนี้ฟังจนเบื่ออาจรำคาญด้วยซ้ำว่า
ใครต่อใครก็มาบอกว่าขอให้คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม
มานึกในใจว่าให้อยู่เรื่อยแล้วส่วนตัวจะได้อะไร
ขอให้คิดว่าคนที่ให้ส่วนรวมนั้นมีได้ให้ส่วนรวมแต่อย่างเดียว
เป็นการให้เพื่อตัวเอง สามารถที่จะมีส่วนรวมที่จะอาศัยได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาวิทยาลัย